ทีนี้เราไปดูเรื่องราวที่น่าประหลาดใจกันบ้างนะคะ
คือบ้านหลังนึงเนี่ยเขาถ่ายติดไฟปริศนา
เนี่ยดวงดวงกลมๆเนี่ยคุณผู้ชม ไปช่วยกันดูหน่อยมันคือไฟอะไรคะ โอ้ นี่กลมๆมาแล้ว

มาในบ้านไม่ได้เหมือนมีอะไรกั้น ไว้อ่าเปิดประเด็นแบบนี้ ชาวเน็ตมาเลยค่ะ เพียบบางคนพูดเลยว่ามันคือวิญญาณ ที่จะมาเกิดเป็นเด็กในบ้าน อ้าวหรือบางคนอภิพงษ์เปล่า บางคนบอกนี่คิดอะไรมากจักรจันทร์ หรือแมงคงอ๋อ เออ ครับ นั่นไง เออ อ๋อเหรอ เออ จั๊กจั่นเออ เจอ เป็นประจำเลยไม่ต้อง คิดอะไร เหรอ
มากหรอกมันเป็น แมลง หิ่งห้อยเปล่าหิ่งห้อย เออเออเออนี่ ไม่แน่นะ ก็หลากหลายความคิดเห็นแล้วคุณผู้ชมล่ะคะ

ไม่ใช่ ไม่รู้

ปิดไว้แค่นี้จบแค่นี้เรื่องนี้มีแค่นี้
ให้คุณผู้ชมไปใช้วิจารณญาณเอาเอง
มันต้องไปเดากันต้องไปคิดกันต่อว่ามันคืออะไร